เมษายนนี้กับไทยรัฐเทียเตอร์
ฉันยินดีจะนำเสนอภาพยนตร์สุดน่ารัก
ที่ไม่มีใครไม่รู้จักเขา เอาละ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะเอาเส้นเล็ก
ตี๋ยวสิจ๊ะ ไม่ได้ถาม วันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน บุญชูสอง